รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

มีความสุขแล้วมึงไอ้เบิร์ด เออ

ดูดิคนเราเขาบอก คนมีความรักมักเริ่มจากผมงอก เฮ้ย ใช่เหรอ

กูรู้นะมึงแอบคบกับเจ๊ใช่ไหม เฮ้ย

มึงดูในโทรศัพท์มาดิมีแต่ชื่อ เจ๊ไอ้เบิร์ดอะ โทรศัพท์ใคร ไหนโทรศัพท์ไปดูดิ น้าโกงใช่ไหม เออ

โอ้ย
จอเป็นฝ้า แว่นตา เบิร์ด มึงก็บ้านะ
ส่งมาก็รับส่ง มึงจะเปิดเผยเลย เออ

อะไร บอกเขาสิว่าชอบ เจ๊ เจ๊ไป ไป
ใส่ร้ายเจ๊ก็ยังไม่พูดอะไรเลย นั่นน่ะสิ

พูดอะไร ไม่ได้คบอะไรกับเจ๊เพราะผมกับเจ๊ไปกัน
ไม่ได้หรอก อ้าว ทำไมไปกันไม่ได้อะ คนเราอะจะคบกัน

รถยนต์เขานั่งรถเมล์ คนละแบบ ไม่ใช่ไปร่วมทางเจ๊ เออ คือชอบอะไรไม่เหมือน
แมว อันนี้ก็ไป
กันไม่ได้แล้วหนึ่ง ผมคบอีแจ๋วเจ๊
พี่จุ๋ม ไปด้วยกัน

ไม่ใช่อย่างนั้นเจ๊ หมายถึงอาหารแต่ละประเทศที่เจ๊ชอบเนี่ย เออเจ๊
ชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยว ไม่ เกาหลีหรือ
ปุ่นที่เจ๊ชอบอะ อ๋อ เจ๊ชอบญี่ปุ่น เอาอีกแล้ว ผมชอบเกาหลีเจ๊เหมือน
แกล้งอะ เออมันไปกันไม่ได้จริงๆนะเว้ย
ซองยองกุลนี่เป็นเพื่อนกับผม
ใครนะ ซองยองกุลไง
นั่นมันกุลวัดสำเร็จ
จริงๆผมชอบอาหารเกาหลี
นี่ชอบญี่ปุ่นเพราะว่านี่สนิทกับอีคิวซัง

อยากฟัง เอ้าเอาไงดีหลวงพ่อ
ตัดสินดิ เอาเจ๊ ตัดสินอะไรอะ
มันต้องลงกันดิเขาชอบอะไรต้องชอบเหมือนกัน

ลงทุนอะไร เอาพาเจ๊ไปเลี้ยงดิ

เออให้พาเจ๊ไปเลี้ยง เออ

ถ้าเจ๊จะกินผมก็เลี้ยงได้ เออ

กินอะไรเจ๊บอกเจ๊บอก ชอบกินอาหารญี่ปุ่นน่ะ เอาไอ้นี่ไหมเจ๊ ซากุระเอ๊ะ

พื้นก็ขึ้นพอดี แกง

อะไรอะ แกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นใช่ไหม แกงกะหรี่อะ ใช่ไง
ต้องร้านนี้นะร้านโคโคอิจิปัญญา
เฮ้ย
ร้านนี้อร่อยถ้าจะกินพาไปกินแกงกะหรี่ต้องร้านนี้ร้านเดียว
เจ๊ ไม่เอาร้านที่มันดูถูกๆหน่อยอะ
ไม่เอาจะกินร้านนี้ถ้าแกงกะหรี่ต้องร้านนี้
ถ้าไปที่อื่นไม่เอาไม่กินแล้วอยู่สะกิดได้แล้วพอ
โอ๊ย งั้นเจ๊ต้องเลือกเมนูที่มันถูกๆแล้วกัน
โอ้ยร้านเขาอร่อยทุกอย่างแหละ อ้าว

ร้านอาหารโคโค่ อิชิยออายะบัญญายะอีชิโคโค่โคโค่ร้านยาเลย ยอ แล้วร้านเนี้ยเมนูไหนราคา ถูกที่สุด

เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ข้าวแกงกะหรี่ซีฟู้ด
ข้าวแกงกะหรี่หน้าไข่เนื้อวัว
ข้าวแกงกะหรี่หน้าไข่หมูทอด
ราคาและกดไลค์กดแชร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

พี่บาวีอาสยาม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่

เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอพี่ค่ะพี่
เป๊กเจอพี่ในทีวีทักพี่แล้วพี่ไม่หันมามองเลยอะค่ะ
นั่นเหรอ ถ้าพี่หันไปคงแย่แล้วแหละ ใช่
นี่คือลูกคุณอบแห้งที่พี่บ่าวีไม่ได้เลือกค่ะ
ต้องแพงกว่าสี่สิบนะคะและราคาอยู่ที่

ผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมแล้ว
พัน บาทครับ
ขายดีขึ้นมาก็ขายไม่หวัดไม่ไหว

ก็มึงดูเลยเนี่ยป่านนี้ยังไม่มีคนเดินมาซื้อของเลย

แถวบ้านนะไม่รู้แต่แถวบ้านผมเนี่ยเศรษฐกิจขาขึ้น

เขาให้เอาขาขึ้นมาไก่หน้าผากก่อน

ร้านนี่แปลก ยิ่งเจ๊ไม่มา
นี่อู้ มานี่มานี่มานี่ นี่ ไปกับพวกพี่นะ น้องอย่าแซว นี่ เดี๋ยวมาอยู่ที่ร้าน แวบไปไหนอะ อะไรอะ
พี่เจ๊เจ๊ฉันขออนุญาตนะพอดีเด็กอะ เขาครับเด็กเรียบร้อย เป็นเด็ก เรียบร้อยใช่ ใช่ พอดีผม ผมเห็นเขานั่งอยู่ครับ เด็กในคาถาเยอะนะบอลเนี่ย อุ้ยน่า รัก หนู เป็นไงลูก ไม่เราเข้ามาทำไมอะพี่บอลเอามาทำไม เรียบร้อยอะ เอามาทำไม ก็พอดีเขาแบบเขาหิวข้าวด้วย

ปัญหาเดี๋ยวเอางี้น้อง เขาหิวข้าวเหรอ กินนมไหมหนูกินนมไหมลูก ไม่กินเป็นกล่องดีกว่า อันนี้หมดอายุแล้วอย่าไปกินเลย ไม่ใช่กินโยเกิร์ตเมื่อกี้นี่ไง ไอ้นี่เด็กเรียนนี่หว่า เด็กเรียนพี่ไม่ได้กลับ

โอ้โหก็ดูดิแว่นตาหนากว่ากำแพงโบสถ์อีก

ก็ยืนอยู่นี่มองเชียงใหม่ไม่เห็นเลยครับ

ถ้าเกิดถอดแว่นออกเนี่ยมีสายตาองค์สายตาเอียงอะไรบ้างไหม

ใช่ จริงๆ
เชีย

เกินคาด อ๋อ

โอ้เอียงหนักเลยอะ

เฮ้ย เออ

ผมไม่อยากเป็นเด็กแบบ ทิ่มตาทำไมเนี่ย จะทิ่มตาทำไม คือ ผม ผมไม่อยากเป็นเด็กอะไรเอ่ยเลยครับ
เด็กอะไรเอ่ยเด็กอะไรวะ เด็กมีปัญหาเด็กมีปัญหาเฮ้ย คือผม
หนีออกจากบ้านมาครับ เอาเหนียวจากบ้าน

อะไรกัน เฮ้ย พี่คิดดูดิครับพี่ พี่เบิร์ด ฟังแล้วใจหายนี่คือสังคมไทยทุกวันนี้เห็นไหมมันเปลี่ยนไปเยอะ สะเทือนใจมาก

มึงกลับไปเถอะไป อ้าว ทำไม

และไอ้ที่ร้องไห้มาเนี่ยมีปัญหาอะไรขนาดนั้น

ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ

สุดยอดพ่อเสือพ่อเสือที่ใจบุญ
คุณครับ เจ๊ กูมีช้อน

ไม่มีเงิน แล้วที่ซ่อนในกระเป๋าเครื่องมือรถอะ ไม่เกี่ยวอะไรเงินซ่อน

เด็กบ้านแตกนี่พ่อแม่แยกทางกันเหรอ?
ใช่ครับผมก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหนครับ

พงแตกครับ ไป ออกจากร้านกูไปเลย

คุณนึกว่าพ่อแม่แยกทางกันบอกบ้านแตก
มันก็พูดผิดพูดถูกแบบนี้แหละ

บ้านแตกบ้านแยก
เครื่องมือก่อสร้างสนใจไหม เออ เออ ผมไม่มีตังค์เลยนะครับ ไม่มีตังค์นะ ฮะ ไม่มี

งด้วย เฮ้ยปุกกี้ถูก ปุกกี้แพง อันนี้อันนี้ถูก ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้อง อันนี้ดีกว่า นี่ ถังปูนไง ใช้ผสมปูนก็ได้ตักทรายก็ อะไรครับ
กว่า ถัง ถูกกว่า บุ้งกี่ถูก สุด เดี๋ยว
ถังนี่ไงน้อง เดี๋ยวครับพี่ แล้วสรุปอุปกรณ์ก่อสร้างสามแบบเนี้ย แบบไหน
ราคาถูกที่สุด

ครับ ราคาถูกที่สุด ของผมถัง

แต่ว่าแล่แล่แล่แต่ว่าอันนี้ ถูก จริง อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ก็คนใต้เหรอเมื่อกี้ใครเราคนที่ไหนอะ คนตายเจ๊เอ้ย ออกมอนแล้วอันนั้น มอน ตายมาสมอน นะ อ่าเข้าไปเช็คถิ่นฐานเลยเอามาจากไหนก่อน เฮ้ย ได้เลยเจ๊ อ่า เกรียงมุ้งกี่ถัง

เป็นพลาสติกแล้ว เป็นเป็นไม้มันใช้วัสดุที่แบบทนทานนะ เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกเหมือนเป็นตะข่ายตะข่ายเหมือนสารสารเอานะเมื่อก่อนนะ เนาะ ครับผม นี่ก็หลายอันนี้ใช้ได้หลายอย่าง รุ่นใช้งาน ใช้ได้ครับ ค่ะ

หลายอย่างอย่างนี้ใช้ได้หลายอย่าง และอะไรถูกสุดคะพี่บาวี

กระแป๋ง สี่สิบห้าบาท เฮ้ย ต้องแพงกว่า สามสิบ เท่าไหร่ก็ได้ แต่พี่บ่าววีบอก สี่สิบห้า ฮะ
และราคาทั้งปูนปลาสติกอยู่ที่

งกว่าแพงกว่าแพง สามสิบห้า

ผ่านข้อที่สี่มาแล้วตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน

ยากขึ้นค่ะพี่คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาแล้ว
ลา นี่คือแยมผลไม้จากเมคฟู้ดค่ะ ค่ะเป็นแยมแบบไฮโซ นี่คือแยม mix berry ถูกต้อง

เบอรี่ ค่ะโอ้ แต่ไม่อยากไปโดนนะ

เบอร์อะไรครับ เบอร์รี่ เบอร์รี่

เบอรี่ นี่ ผู้ดีเขาใช้กัน ค่ะ สตรอเบอรี่อยู่

เบฟฟู้ดเหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็นแยมส้ม
นี่ ทานกับขนมปัง
และนี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
แยกจากเบสฟู้ดทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
และนี่ก็คือคำถามข้อที่ห้าของคุณบาวี
แยมสามรสชาติกับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณบาวีจะคว้าไปได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาลุ้นกัน